ว้าว อีกอุ้ยอีกสอง

ใต้เรือ อืมเขากำลังจะขึ้น Dikit mo. นี่

เนี่ยให้เลย โอ้ย โอ้ย กิน
ใช่ค่ะ ท้องเรือไปหมดแล้วนะคะตอนนี้
ไม่ดูแล้วมีแต่เราแล้วนี่ Oh my god.
โอ้มายก็อด

อืม

นี่เสียงร้องของเขาเหรอ?

โอ้โห โอ้โหเต็มเลย

นี่พลิกเรือได้เลยนะเนี่ย จริงๆเรื่องจริง
อันนี้คือวาฬเพชฌฆาตดำนะคะ
ย
เรือใหญ่ไล่ตามอยู่ จ่าลุงน้องเนาะ